คนนี้ฮอตนะคะดังทะลุเอเชียไปเลยค่ะ

ล่าสุดค่ะก็มารับบทเป็นนักข่าวสาวนะคะ
แต่เพราะนานทีนะจะมารับงานที่ไทยค่ะ
ปอยเลยโดนคนเมาส์ว่าเป็นดาราเรื่องมาก

ปอยต้องขอชี้แจงเป็นการด่วนเลยค่ะ
ส่วนเรื่องแฟนหนุ่มที่ฮ่องกงที่เคยออกเดท
ตอนนี้ยังอยู่ไหมเดี๋ยวไปฟังปอยพูดเลยค่ะ
ต่อไปจะรับเยอะเราก็ได้
รับเยอะไหมคะ

แต่ว่าก็ต้องพยายามบริหารการจัดการเวลา
วิเคราะห์จากความสามารถตัวเองเนี่ยไม่ได้
บางทีบางทีเขาอาจจะคาดหวังว่าเราทำได้ใช่ไหมคะ

เราทำไม่ได้เราก็จะต้องกราบเรียนกราบขอโทษ

มันทำให้เราทำงานได้มีคุณภาพมากขึ้น

นี่คนรอบข้างปอยนะคะก็ มีความสดใสสีรุ้งหมดเลยทุกคน

เรามีความสุขอะ

แต่ไม่แน่ใจว่าจะสนิทหรือเปล่านะคะ